นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะหน้าไร่ดอยช้างบนดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็จะเห็นช่วงเวลาที่มีกลุ่มควันไฟเนี่ยลอยออกมาจากบ้านพักคนงานของม่อนอิงดาวนะครับ
แล้วควันก็ลุกขึ้นมานะฮะกลายเป็นเปลวเพลิงนะครับ
ก็ไหม้แล้วฮะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้ก็เรียกแขกของที่พักด้วยเนี่ยฮะ
ต้องบอกนักท่องเที่ยวที่มาเข้าพักด้วยบอกให้ออกมาก่อนนะค่ะ
ให้ย้ายรถออกมาก่อนนะครับชาวบ้านก็ช่วยกันเอาถังดับเพลิงอะนะฮะ
เอาไปฉีดน้ำสกัดไฟเดี๋ยวจะลามนะครับใช้น้ำสาดเข้าไปก็มีนะฮะ
เสียงระเบิดดังขึ้นก็มี นี่เดี๋ยวดูคลิปตรงนี้หน่อยนะ อุ้ย
ยนต์รถยนต์คันโน้นน่ะ รถยนต์ของใครคันโน้นน่ะ รถยนต์ใคร โอ้ย
ตายละ
ไม่ถึงที่เลยนะ
รถยนต์อะ รถยนต์ใคร

โอ้ยรถยนต์ โอ้ย รถยนต์รถยนต์ ไม่ทันแล้ว
ท่องเที่ยวแล้วก็เรียกให้ออกมากันเนี่ยรถบางคันเห็นไหมฮะเขาก็ขับหนีออกมาทัน
บางคันไม่รู้ว่าของใคร แล้วยังจอดอยู่ฮะ
แล้วก็ย้ายไม่ทันไฟก็นี่ฮะ โอ้โหคุณเขียนมาสอน โอ้โห ค่ะ
ไปเลยฮะโอ้โหชาวบ้านแต่ละคนก็วิ่ง
เอาถังดับเพลิงเอาน้ำไปช่วยกันสาดช่วยกันดับเอาไว้ก่อนนะครับ
ระหว่างที่รอรถดับเพลิงของเทศบาลโป่งแย่งเนี่ยขึ้นมาดับเพลิงให้นะครับ
คือมาถึงก็ชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟกัน
ดับไปพอสมควรแล้วล่ะนะฮะเจ้าที่ใช้เวลาอีกสักสามสิบนาที
ไฟก็มอดลงหมดนะฮะ แต่ก็สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ค่ะ
เพลิงสงบก็มีรถยนต์เสียหายไปนะครับหนึ่งคันรถตู้อีกหนึ่งคัน
จักรยานยนต์หนึ่งคันนะมีเงินสดของเจ้าของห้องพัก
ที่เขาหยอดกระปุกเอาไว้สองหมื่นกว่าบาท สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทห้าสิบสตางค์นะฮะ
นี่ก็ถูกไฟไหม้ไปด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เสียหายไปหมดด้วยนะฮะ
สำหรับที่พักตรงนี้ที่เป็นบ้านพักคนงานม่อนอิงดาวนะฮะแต่อยู่ใกล้ๆกับที่พักของนักท่องเที่ยวนะครับ
ล่าสุดชุดพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่เนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
สอบปากคำชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วนะครับตรวจสอบหลักฐานแล้วพบว่าก่อนเกิดเหตุไฟไหม้
ชาวบ้านเห็นประกายไฟลุกขึ้นที่เสาไฟฟ้านะฮะหลังจากนั้นสักพักหนึ่ง
บ้านของนายแดงที่เงินไหม้ทองไหม้เนี่ย
ก็มีควันไฟพวยพุ่งขึ้นมาแล้วไฟก็ลุกไหม้ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรเนี่ยฮะ
เสาไฟฟ้าตรงนี้ฮะ เดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ค่ะ